สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะกับข่าวใส่ไข่ เดี๋ยวเบรกสอง
ค่อยบอกเรื่องน้องพุทธน้องจุ๋ย เออเห็นวันนี้เขาไลฟ์กันทางไอจี
เออไม่รู้คนมาขอสัมภาษณ์มาดำจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรหรอ
ก็ไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรตัวเองคือมันไม่ได้มีอะไรเลย
ก่อนอื่นเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าเบรกสองนะฮะ
เอาเรื่องเรื่องน้องเปรมก่อนละกันเพราะว่าอันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกัน
ที่รับน้อง ใช่ รับน้อง คือคือหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
มันจะต้องเป็นแบบนี้ทุกปีเลยเหรอ มีทุกปีจริงๆที่รับน้องแล้วก็เสียชีวิต
แม้ว่าจะออกมาบอกว่ามันเป็นการรับน้องที่อยู่นอกกฎของมหาวิทยาลัย
รับน้องนอกมหาวิทยาลัยแต่คือสุดท้ายแล้วมันก็มีคนเสียชีวิตนะคะเรื่องของ
เรื่องน้องเปรมเนี่ยคือ คือตัวน้องเองไม่ได้รู้ว่าจะถูกเรียกไปรับน้อง

เหมือนโดนเรียกให้ไปรับน้องก็มีรุ่นน้องหลายคนนะคะ

เขาบอกว่ามีเพื่อนน้องเปรมมาเล่าให้เขาฟังว่า
พอไปถึงแล้วเนี่ยรุ่นพี่อะ
ให้ทุกคนยืนเรียงแถวหน้ากระดานกัน
แล้วรุ่นพี่ก็ไล่เดินต่อยทีละคน
เหมือนรุ่นพี่เลขที่หนึ่งก็จะต่อยน้องเลขที่หนึ่ง
เลขที่สองก็ต่อยเรียงกันไปแบบนี้เรื่อย
แล้วสุดท้ายน้องเปรมเนี่ยเห็นบอกว่าโดนทั้งต่อย

จังหวะที่รุ่นพี่ให้ลุกแล้วไปกลับบ้านได้
เปมลุกขึ้นมาแล้วก็เหมือนหายใจไม่ออก
หงายหลังตึ้งลงไปแล้วก็ตาเหลือกเลย

แล้วก็พยายามพาส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้

น้องเสียชีวิตระหว่างทางใช่น้องเสียชีวิตระหว่างทางนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ทุ่งนาบ้านหนองระเวียงค่ะ
เปรมเนี่ยเป็นนักศึกษาปีหนึ่งสาขาวิทยาลัยนวัตกรรมอาชีพ
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในนครราชศรีมาหรือว่าที่โคราช
คุณพ่อเนี่ยพอรู้ข่าวปุ๊บ
ก็เดินทางขึ้นจากใต้เลยค่ะจากนครศรีธรรมราชมาดูศพลูก
มาถึงเจอกลุ่มรุ่นพี่หกคนด้วยที่ทำร้ายน้องอะ
ทั้งหกคนก้มกราบเท้าขอโทษ
พ่อถามว่าทำลูกพ่อแบบนี้ทำไมทำไมต้องทำรุนแรงกันขนาดนี้
คือกราบเท้าขอโทษพ่อแล้วลูกพ่อฟื้นไหมอะ
ก็ไม่ฟื้นแล้วแล้วก็พ่อก็บอกก็ต่อว่าไปเหมือนกัน
ที่น่าเศร้าคือน้องมีภรรยาแล้วภรรยาท้องสามเดือน
ใช่แล้วคือวันนี้ค่ะมันเป็นมันมีบรรยากาศตอนที่เหมือนไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องออกมาจาก
จุดที่น้องเสียชีวิตนะคะแล้วเนี่ยเขาปล่อยคลิปนี้เรามีเสียงไหม

แต่ชื่อมันกลับบ้านแต่ตัวมันน่ะไม่ได้เดินออกกลับ เกมกับบานหรือไป ลูกเขาก็ต้องกำพร้า
อยู่ในท้อง มันสาหัสขนาดไหน
ไม่ได้เป็นพ่อแม่คนทำไมไม่ได้รู้หรอก
เอากลับไปถามพ่อกับแม่อยู่บ้านนะ ว่ามันจะ
นี่คือมีมีพี่ผู้หญิงคนนึงคือเขาก็เหมือนอยู่ในในจุดตรงนี้ด้วยที่มาร่วมพิธีด้วยค่ะ

คือเขาไม่ด่าหยาบคายนะแต่เขาบอกว่าเนี่ยทำกันแบบนี้เห็นไหมว่าลูกที่เขากำลังจะเกิดมาต้องกลายเป็นลูกที่ไม่มีพ่อ

พ่อก็ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าลูก
ไม่เป็นพ่อเป็นแม่คนไม่รู้หรอก
ลองกลับไปถามพ่อแม่ตัวเองที่บ้านดูนะว่าเขาจะรู้สึกยังไง
อันนี้ก็คือรุ่นพี่จากเริ่มต้นคือชวนไปเตะฟุตบอลกัน

ลักษณะแบบนั้นนะคะแล้วคือคนที่ออกมายอมรับเนี่ยบอกว่ามีหกคนใช่ไหมคะที่เจอคุณพ่อแล้ว
เขาบอกสายข่าวนะรายงานว่ามันไม่ใช่แค่หกคนเพราะยืนเรียงเตะกันเขาบอกมีสามสิบคนด้วยซ้ำ
แต่อันนี้ก็คือมันก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างแบบชัดเจนเป็นทางการ
ใช่ค่ะเรื่องนี้มหาวิทยาลัยว่ายังไง
ถึงแม้ว่าจะรับน้องข้างนอกแต่นี่ก็คือนักศึกษาของคุณ
ทางมหาวิทยาลัยก็ออกมาบอกนะคะผู้บริหารออกมาบอกว่า
คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนอกมหาวิทยาลัยแล้วก็นอกเหนือการควบคุมด้วย
แต่มหาวิทยาลัยขอร่วมแสดงความรับผิดชอบด้วย
ก็คือหนึ่งก็จะเยียวยาครอบครัวน้องเปรมอย่างเต็มที่
สองเดี๋ยวจะเรียกทั้งรุ่นพี่ที่ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็ผู้ปกครองด้วยเข้ามาสอบสวนข้อเท็จจริง
อาจจะมีการลงโทษถึงขั้นไล่ออก อันนี้คือที่มหาวิทยาลัยบอกนะคะ
แล้วก็มีการออกเป็นหนังสือออกมาเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะออกแถลงการ

มีการรับน้องนอกสถานที่จนทำให้น้องเปรมเสียชีวิต
ขอย้ำว่านโยบายของมหาลัยเองเนี่ยเคร่งครัด
ห้ามมีการรับน้องไม่ว่าจะในหรือว่านอกสถานที่

ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้มันอยู่นอกเหนือความควบคุมของเขาก็จริง
แต่ว่าแล้วมันเป็นปัญหาที่ต้องมาคิดต่อว่าแล้วยังไง
มันเห็นแบบนี้ตลอดเกือบทุกปี ทุกปีทุกปี
เราอ่านข่าวมาแปดปีก็เจอแต่เรื่องรับน้องเนี่ย
แต่อย่างน้อยช่วงนี้ถูกต้อง หยุดไปสองปีช่วงโควิด ใช่
ว่าเมื่อไหร่จะเลิกวิธีการรับน้องแบบที่ต้องใช้ความรุนแรง

ที่เอาปืนไปยิงกันในยังมีอยู่ใช่ไหม
ปีที่แล้วสามศพถ้าจำไม่ผิด
คือคือเอาเอาแหละว่ามหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยเนี่ย

ประกาศนโยบายห้ามแล้วว่าห้ามมีการรับน้องห้ามมีการอะไร
แต่สมมุติว่าเรานึกสภาพเราเป็นเด็กปีหนึ่งเข้าไปอย่างนี้
แล้วคือเวลาเข้าไปมันก็ต้องมันก็ต้องอยู่กันเป็นหลุ่นผีหลุ่นน้อง

สมมุติว่าในการปกครองข้างในกันเองของเด็กนักศึกษาอย่างนี้
สมมุติเรามินเข้าไปปีหนึ่งเนี่ยแล้วเจอรุ่นพี่แบบพี่มดดำ
บอกเฮ้ยต้องมานะเสาร์อาทิตย์นี้

ใช่แล้วคือมันเนี่ยมันว่ามันมันต้องมีอะไรที่มากกว่าแค่การออกว่าเป็นนโยบาย
ว่าเออมหาลัยบอกว่าห้ามแล้วนะคือมันต้องอาจจะต้องดูแลสอดส่อง
ใกล้ชิดกว่านี้จริงจริง คนในมหาลัยมีก็พาไปออกข้างนอกอะแม่
ใช่ไหมก็อย่างนี้ไงขนาดตอนนี้จริงแล้วห้ามรวมกลุ่มกัน
เรายังยังอยู่ในช่วงโควิดกันอยู่ด้วยซ้ำไป เออน้องเปรมผลออกมาว่าน้องติดโควิดด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ น้องเป็นโควิดอ่อนอ่อนซึ่งซึ่งเขาให้ข้อมูลกันมาว่าจริงจริงอะ
ถ้าน้องเป็นโควิดแล้วถ้าแบบมันลงปอดหรือปอดน้องไม่ดีอย่างนี้
ก็คือมันก็มีส่วนด้วยที่ทำให้น้องถึงขั้นเสียชีวิตจากการโดนกระแทกเข้าที่แบบหน้าอก
ลงไปถึงปอดถึงอะไรแบบนั้น เพราะว่าน้องก็แบบมีเชื้อโควิดอยู่ด้วย
ใช่บอกเป็นเชื้ออ่อนค่ะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่มันต้องเอาเรื่องนะแบบนี้เอาจริง คือมันจะต้องจบไปแล้วหรือเปล่า
ไอ้การที่แบบรุ่นพี่รุ่นคือมันนานเกินเมื่อปีที่แล้วหลายศพเลยนะ
ที่แบบบุกกันเข้าไปใน พี่มดพี่มดลองคิดดูนี่ว่าเอาจริงจริง
เราเป็นนักเรียนปีหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปแล้วเราจะต้องไปเจอกับรุ่นพี่
ซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่ารุ่นพี่นั้นจะรับน้องเราด้วยวิธีไหน อื
บางคนเข้าไปเขาก็จะมีความกลัว

มันเลยกลายเป็นว่าไอ้วิถีการทำอะไรแบบนี้มันควรจะหมดไปได้แล้ว
มันมีการรับน้องแบบที่มันน่ารักที่สามารถสารความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง
หรือว่าแบบสร้างความสามัคคีในกลุ่มเพื่อนอะ

โดยที่ไม่ใช่วิธีการแบบนี้
ดังนั้นมันอาจจะแบบโอเคทันบนเรื่องหนึ่งไล่ออกเรื่องหนึ่ง
แต่ถามว่าแล้วคนที่เสียชีวิตไปแล้วเขากลับคืนมาไม่ได้
มันต้องมีอย่างอื่นที่เป็นบทลงโทษที่มันชัดเจน
คืออะไรรู้ไหมรุ่นพี่ก็ถูกไม่ได้เรียนหนังสือ

แต่ถ้าสมมุติเราตัดประเพณีออกประเพณีออกไป
ประเพณีออกไปแบบคิดไปทำกิจกรรมอย่างอื่นหรือเปล่าวะ

หลังมาเขาก็ไปทำกิจกรรมคล้ายว่าช่วยเหลือหรือเป็นกิจกรรมแบบเพื่อสังคม
ปลูกป่าหรือไปช่วยเด็กบ้านบนดงบนดอย
อย่างมชเห็นไหมมีวิ่งขึ้นดงขึ้นดอยเขายังมีแบบว่า
คืออันนี้ ส่วนหนึ่งก็ต้องเห็นใจมหาวิทยาลัย
เพราะว่าเขาก็พยายามประกาศแล้วแหละแต่เขาก็ไม่สามารถดูแลนักศึกษา
แบบทั้งมหาวิทยาลัยได้ว่าใครออกไปทำอะไรที่ไหนยังไง
แต่คืออาจจะต้องมีการเจาะลึกลงไปให้มันเข้มข้น
หรือมากกว่านี้ว่าแค่ประกาศมันไม่พอ

ในสังคมปัจจุบันเราพอบทลงโทษมันไม่รุนแรงมากพอ
การกระทำเหล่านั้นซ้ำมันจะเกิดขึ้นตลอด

ดังนั้นกฎหมายมันเป็นเรื่องสำคัญมากเนาะ

เจ้าหน้าที่ป่าไม้เรียกว่าตำรวจประกาศเป็นบุคคลอันตรายแล้วก็ตามล่าเลยนะคะ
เพราะว่าเอาปืนเนี่ยค่ะ
ไปที่บ้านอดีตภรรยาแล้วปรากฏว่าไปยิง
กลายเป็นว่าลูกชายเขาเสียชีวิตด้วยนะคะ
จากกรณีที่นายพิษพิรุณพีรพบ
อายุ สี่สิบห้า ปีนะคะเป็นพนักงานราชการ
แหน่งของเขาก็คือว่าเป็นพนักงานพิทักษ์ป่าของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่
คือเขามีการก่อเหตุขโมยปืนลูกซองยาว
แล้วก็รถของสำนักงานเนี่ยนะคะ

โดยหมายที่จะไปฆ่ายกครัวเขาเลย
ก่อนจะขับรถหนีไป ล่าสุดเนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานจากตำรวจสภ.โนนดินแดงตอนนี้มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจหกนายนะคะเข้าไปรักษาความปลอดภัยในงานศพของนายณัฐพงศ์ก็คือเป็นลูกของอดีตภรรยาเนี่ยค่ะที่เสียชีวิตจากการถูกนายพิษพิรุณใช้อาวุธปืนลูกซอง ยิงเข้านะคะแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
นางกัลยาเขาระบุบอกว่าถ้าตำรวจเนี่ยจับตัวยังไม่ได้ ตัวนายพิษพิรุณเนี่ยเขาจะต้องย้อนกลับมาที่งานศพแน่นอนเพราะว่า ต้องการจะมาเอาชีวิตตัวเองกับแฟนใหม่ภายในงานศพ ตามที่นายพิษพิรุณเขามีการประกาศเอาไว้ในวันที่เขาไปก่อเหตุนะคะเขาพูดประโยคนี้เลย
สพนดินแดงบุรีรำ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในเขตอำเภอโนนดินแดงแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ต้องเฝ้าระวังบุคคลอันตรายท่านนี้นะคะที่ชื่อว่านายพิษพิรุณพีรพบ อายุสี่สิบห้าปี
หลังจากที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนลูกซองยาวยิงผู้อื่น
และตอนนี้มีการหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่าดงใหญ่
ทางเจ้าหน้าที่เขากำลังปิดล้อมพื้นที่ป่าดงใหญ่แต่ก็ยังไม่พบตัวนะคะ
โดยนายพิษพิรุณเนี่ยมีพฤติการก็คือก่อเหตุร้ายแล้วเป็นบุคคลอันตราย
เพราะว่ายังมีอาวุธปืนอยู่แล้วก็ใช้อาวุธปืนกระทำความผิด
ตำหนิรูปภัณฑ์สันธารเนี่ยนะคะเขาก็สวมเสื้อแขนยาวแบบซิปรูดด้านหน้าสีดำ
กางเกงวอร์มนะคะลายพรางทหารสีดำรองเท้าผ้าใบสีเทาเข้ม
สะพายกระเป๋าเป้สีน้ำตาลไม่มียานผ่านะ
ซึ่งคนร้ายเขาอาจจะหลบหนีออกจากเขตป่าดงใหญ่
แล้วก็อาจจะหลบหนีเข้าไปในเขตชุมชนหมู่บ้านทางสาธารณะหรือว่าสถานีขนส่ง
ดังนั้นตอนนี้ถ้าผู้ใดพบเห็นให้ระมัดระวัง
แล้วก็แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสพนดินแดง
หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวเราขึ้นเอาไว้ให้นะคะ
ต้องระมัดระวังจริงจริงเพราะว่า
คุณภรรยาเนี่ยเขาก็มีการเล่าอยู่บอกว่าจริงโดยปกติเนี่ยเขาก็เป็นคน
ที่ค่อนข้างแบบอารมณ์รุนแรงอยู่แล้ว

เคยแบบเอาปืนมาขู่ตัวอดีตภรรยาเขาไปแล้วด้วย
จริงเขาเพิ่งจะมารู้จักกับอดีตภรรยาคนนี้
ปีที่ผ่านมาไปเจอกันที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง
ปรากฏว่าในพิษพิรุณเนี่ยไปจีบ

ตกลงปงใจมาอยู่กินแบบฉันสามีภรรยา

เพราะว่าแฟนคนแรกของคุณกรยา
เขาเลิกกันไปตั้งแต่ลูกเขายังสามขวบ
ปรากฏว่าคบหากันมาเนี่ยก็มีอย่างนี้ค่ะ
ที่บอกกินเหล้าปุ๊บพอเมาก็อารมณ์รุนแรงขึ้นมา
มีขู่มีขอเลิกกันไปรอบนึง

ปรากฏรอบหลังมานี่เพิ่งเลิกกันไปเดือนกว่านะคะ
ก็กลับมาทำแบบนี้เพราะเห็นว่าอ้าวเขามีแฟนใหม่
ใช่เขาบอกคือเห็นว่าครั้งล่าสุดก่อนที่จะเกาะเหตุ

แล้วเขาบอกว่าคือลูกซองยาวใช่ไหมที่ขโมยมา

คือตั้งใจไปคือต้องใส่ทีละนัดมันไม่ได้ใส่ไว้ทั้งแผงนะ
ยิงปึ้งเสร็จปุ๊บถอดใส่ยิงอยู่อย่างนี้ยี่สิบกว่านัด
แล้วคือในบ้านเห็นบอกว่าที่ลูกติดออกมา
ในบ้านมีแม่ของคุณกรยาที่ป่วยนอนติดเตียงด้วย

อดีตแม่ยายเนี่ยปรากฏว่าเปลี่ยนใจไม่ได้ยิง
แต่ปรากฏว่ายิงลูกชายเขาไปหนึ่งคนก็คือเสียชีวิตไปหนึ่งคน

เพราะว่าพอพูดลั่นประโยคนี้ไปแล้วตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้ด้วย

เอาไปครบทรงชาติก่อนค่ะเดี๋ยวกลับมา
เอาละฮะจากที่ข่าวแตงโมคนก็ยังติดตามกันอยู่
ซึ่งตอนนี้มีการเคลื่อนย้ายร่างของน้องแตงโมเพื่อชนะสูตรครั้งที่สอง

เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกกันว่า
หลายคนก็ไปจับตาวันนี้แม่ถึงขนาดออกมาพูดว่า
ทำไมปอกับโรเบิร์ตเมนจะโทรหาแม่เลย

ก็เลยหลายคนเออปอกับโรเบิร์ตเขาไปเตรียมบวชหรือเปล่า
เห็นบอกว่าพรุ่งนี้ใช่ไหมคะที่เตรียมจะบวชพรามสิบหกมีนาใช่ไหม

เขาก็เลยไปดูกันที่วัดท่าไม้
ปรากฏวัดท่าไม้นี่เงียบสนิทนะฮะ
ไร้ความเคลื่อนไหวเตรียมบวชของไฮโซปอร์

พรุ่งนี้จากกรณีที่มีกระแสข่าว

ผู้ต้องหาคดีแตงโมนิดา
จะมาขอบวชที่วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครเนี่ย

เพราะว่าเป็นผู้ต้องหาคดียังไม่ถึงที่สุดที่ที่สิ้นสุดน่ะ

เจ้าอาวาสวัดท่ากระบือเนี่ยก็ออกมายืนยันว่า

ส่วนการบวชพรามใครก็ทำได้
การบวชพรรมเนี่ยแม้จะยังไม่สมควรกระทำ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับความตัดสินใจของ
ยานวิกรมหรือพระอาจารย์อุเทนวัดท่าไม้เนี่ยนะฮะ ล่าสุดผู้สื่อข่าว
รายงานว่าบรรยากาศที่วัดท่าไม้วันนี้ทุกคนไปรอว่าจะมาหรือเปล่าเพราะก่อนบวช
ที่เขาจะต้องมาอยู่วัดก่อนวันหนึ่ง เงียบเหงาทุกอย่างเป็นปกติ
ไม่มีการเตรียมจัดงานใดทั้งสิ้นส่วนกุฏิของเจ้าอาวาส
ท่าไม้ก็ปิดเงียบไม่มีการเคลื่อนไหว
แม้มีการสอบถามไปยังบุคคลที่ใกล้ชิดท่านหนึ่ง
ก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีใครรู้อะไรเลยฮะ

ดังนั้นอยากทราบข้อเท็จจริงก็ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้ก่อน
ว่าจะมีการบวชหรือเปล่าอันนี้ก็คืออีกหนึ่งข่าว

แม่เขาก็วันนี้แม่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าอ้าวทำไมปอไม่เห็นโทรตั้งแต่แม่เขาประกาศว่าจะมีการชันสูตรต่อ ทำไมไม่มีการ
โทรหาเขาเหมือนเดิมอะไร จากเมื่อก่อนโทรคุยทุกวันตอนนี้ก็ไม่ไม่ไม่เห็นเขาโทรมาเลย แม่บอกโทรหาโทรคุยกันทุกวันใช่ไหม
แต่เห็นทนายเดชาแอบมาบอกเหมือนกันว่า
ช่วงนี้อยากให้แม่เหมือนเผลาการพูดคุยกับคุณปอยกับโรเบิร์ตไว้ก่อน
ในเรื่องของความคดีความต่างที่มันยังไม่ชัดเจนไม่สิ้นสุดอะไรอย่างนี้

ใช่ไหมฮะ อะพูดถึงอาทิตย์ที่แล้ว เราเชื่อว่าเบรกทุกคนอะ ค่ะ
มดดำก็เล่าข่าวแตงโมไปตลอด แล้วก็ได้มีการ ค่ะ
น้องมาพุทธกับจุ๋ยปกติจะมาเราเราเจอกับพุทธเนี่ยเจอกันทำงานตึกเดียวกันเจอกันเกือบทุกวันอยู่แล้ว
ทุกวันคือน้องเขาก็มาทำงานตอนเช้าเราก็เขาแล้วแต่บางวันก็เจอกันหรืออะไร
ก็คือทำงานที่เดียวกันก็ค่อนข้างจะสนิทกันอยู่แล้ว
ปรากฏว่าวันนั้นอ่านข่าวพุทธจุ๋ยเสร็จเขาก็บอกโอเคล่ะ
เราก็อ่านว่ามีงานงานของแตงโมจัดขึ้นในระหว่างวันนี้วันนี้วันนี้วันนี้
ก็เลยถามจุ๋ยน้องไปวันไหนนึกออกป่ะ
ปรากฏว่าน้องเขาเรารู้อยู่แล้วว่าน้องเขาอะ
ก็แบบว่าน้องเขาเตรียมตัวมันก็พูดแบบน้องเขาเตรียมตัวมีน้องอะ
เขาบอกพี่หนูไม่ได้ไปก็คือน้องเขาตอบมาตรงว่าได้ไป
ปรากฏว่าจากที่ไม่ได้ไปปุ๊บ ก็เลยเป็นกระแสดราม่า
คือทัวร์ใช้คำว่าทัวร์ลงก็คงไม่ผิด
ว่าแบบโอ้โหทำไมถึงไม่มาทำไมไม่ลงเขียนขอบ
กับหนุ่มกัญชัยพูดในรายการข่าวใส่ไข่คุณมดดำคุณต้องมานะ
นึกออกป่ะก็เหมือนกับเราเราโยนเบรกเพื่อที่เบรกสองเนี่ย

ซึ่งพี่ก็ต้องขอโทษน้องว่าไม่รู้จะขอโทษน้องยังไงว่า
มันไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นคือเหมือนเราคุยกันปกติ

ทีเรานั่งรออยู่ข้างล่างก็มีการถาม
มันเป็นของทุกครั้งถ้าสมมุติมิ้นไปเป็นแขกรับเชิญพี่
พี่จะต้องโยนก่อนอะเบรกหน้าต้องเจอคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าถามว่า จุ๋ยน้องไปวันไหน
น้องก็บอกว่าน้องไม่ได้ไป แต่เหตุผลของน้องอะ อืม
เราก็พอรู้อยู่แล้วว่าน้องเขาที่เขาไม่ไปอะเพราะเขาเตรียมมีน้อง

ซึ่งน้องก็เคลียร์ดราม่าว่าทำไมไม่ไปงานศพ
ใจความหนึ่งก็คือเอาตรงตอนแรก
เอารู้เลยว่าตอนแรกจะส่งพวงหลีด ค่ะ

นางเตรียมพวงหลีดไว้ตั้งแต่วันแรก ที่งานเขาไม่รับพวงหลีด ตัวม่ำเองก็ แต่ว่าที่งานเขา ใช่ค่ะ
ยังเพิ่งมารู้ว่างานเขาไม่รับพวงหรีด เออ ตัวเราไม่รู้ตัวขนาด มาดามขนาดของมาดามกับรายการส่งรายการเราก็ไม่รู้พวงหรีดว่าเขาไม่รับ มาก็เพิ่งมารู้ตอนนั้นบอกจุ๋ยใช่ปกติจริงๆคริสไม่ค่อยรับพวงหรีดค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่
เขาไม่ได้รับพวงหลีดนะแก อืม ซึ่งจุ๋ยก็ไม่รู้ว่าเขาไม่รับพวงหลีดเหมือนกัน
คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้กันค่ะ อืมแต่งานนี้คือถ้าสมมุติพวงหลีด
เขาบอกว่าเขาไม่รับทุกกรณีด้วยนะเมย์ก็ส่ง ก็ใช่ไง หนูส่งไป
คือมันไม่คือมันไม่ได้เป็นข้อห้ามหรืออะไรนะครับเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะ
พิธีคริสต์เนี่ยเราไม่รับหรีดเฉยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ห้ามคือคือส่งไปก็ก็

ถึงแม้ว่าด้วยภาระหน้าที่ในความบริบทของการเป็นนักแสดงด้วยกันแล้วจุ๋ยไม่ได้ร่วมงานกับน้องทั้งเรื่องเป็นจริงๆจังๆเหมือนนักแสดงท่านอื่นๆแต่จุ๋ยก็มีความรู้สึกว่าจุ๋ยเสียใจเหลือเกินกับการจากไปของน้องก็ลงทันทีในสตอรี่ว่าแบบเสียใจด้วยอย่างมากๆรู้สึกเศร้ามากๆกับข่าวนี้ในเรื่องของการให้ความเห็นจุ๋ยจะพยายามให้ความเห็นอะไรที่น้อยมากๆแล้วก็ไม่อยากให้กระทบกับความความรู้สึก
ให้ความคิดเห็นได้ อย่างเช่นถามว่าเราไปไหมเราบอกว่าเราไม่ได้ไป แต่ถ้าถามว่าเอ่ออย่างอื่นๆในในเรื่องของงานศพเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ให้ความคิดเห็นไป เราก็พูดในส่วนที่พี่มดดำถามในวันนั้นจุ๋ยก็ไม่นึกว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันจะเป็นประเด็นนะคะ แล้วก็ ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะต้องพูดคำพูดไหน ซึ่งจะให้ถูกใจทุกๆคน จุ๋ยก็เลยอยาก บอกว่าสิ่งที่มันมีการสูญเสียไปแล้ว แล้วก็ หนังสือบทหนึ่งหรือบทเรียน
โดยที่อาจจะไม่ได้รู้ความในใจทั้งหมดที่เราได้ทำ
หรือเบื้องหลังเบื้องลึกจริงที่เราที่เรากำลังเผชิญอยู่
ก็ต้องบอกว่าจุ๋ยมีภาระหน้าที่ในการทำงาน
ทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องของงานนะคะ
หลาย ๆ อย่างที่ไม่สามารถที่จะพูดได้ณวันนั้น
คือบางอย่างมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่วันนี้ถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์นี้
ก็คิดว่าคงไม่ได้จำเป็นจะต้องมาบอกกัน
อืม น้องพูดอะ ใช่หมดเลย
คือตอนแรกน้องเขาก็ตกใจว่าเฮ้ยเขาสั่งพวงหลีดไปแล้ว
เมย์เข้าใจป่ะเขาก็โทรไปบอกเออหันไปบอกพี่ออน

น้องไปวันไหนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถาม จะไปวันไหนกันเพราะ ค่ะ
พี่ไปวันเสาร์นะไปพร้อมกันไหมอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง ค่ะ
แต่ปรากฏว่าน้องคงไม่ได้ยินจริงหันกลับมา
แล้วด้วยความที่แบบว่า คนเราอะ กำลังจะมีลูกด้วยนึกออกป่ะ
อันนี้มันก็เป็นเหตุผลที่แบบว่าไม่รู้น้องเขาพูดหรือเปล่า

ขนาดงานเขายังไม่ค่อยรับเยอะเลย
อันนี้ก็ต้องขอโทษเราก็ไม่คิดว่าคำถามคือ
เหมือนถามเมย์อะถ้ามุติเมย์ไปแฉพี่ก็ต้องอาเมย์ไปพร้อมกันไหมวันไหน
นึกออกป่ะหรือมิ้นไปแฉพี่ก็ต้องถามมิ้นไปวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
มินว่ามันไม่ควรไม่อยากให้มันเกิดดราม่ากับเรื่องนี้ดีกว่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างพิธีไว้อะไรคุณแตงโม
มันเป็นพิธีไว้อะไรเพื่อส่งเขาไปอยู่กับพระเจ้าเนาะ
ไม่อยากให้มันมีเรื่องโดยรอบที่มันเป็นเรื่องไม่สบายใจหรืออะไรแบบนี้มาก
สุดท้ายแล้วคือใจทุกคนก็คงจะอยากส่งเขาขึ้นสวรรค์
หรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วแหละ อืม อืม อืมเนาะ เอาละฮะ

เรื่องนี้ไม่ดราม่าแต่ก็คือเป็นเรื่องที่ต้องลงโทษอย่างจริงจัง
แล้วหลับในจนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็คือรถฉลบชนแบรีเออร์
ดเข้ากับต่อหม้อสะพานยกระดับเสียชีวิตก็เยอะบาดเจ็บก็แยะ
ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าคนขับออกมาสารภาพแล้วใช่ไหมคะ
ว่าเขาเสพยาบ้าจริงวันนี้กรมการขนส่งทางบกออกหนังสือประกาศเลยนะคะ
ว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย นายนารินศาสตร์คนขับรับสารภาพแล้ว
เพราะฉะนั้นสำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรีขอสั่งเพิกถอนใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถสาธารณะเลย
เพราะมีความผิดฐานใช้ยาเสพติดให้โทษตามมาตรา หนึ่งสองเจ็ด ทวิ ของพรบการขนส่งทางบกปี สองสอง
แล้วก็การขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยด้วย
รวมถึงไม่ได้ลงไม่ได้ลงดาบแล้วก็ไม่ได้ลงโทษแค่คนขับนะคะ
ลงโทษต้นสังกัดด้วยบริษัทขนส่งจำกัดค่ะ
คนที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งเนี่ยโดนลงโทษฐานไม่ควบคุมกำกับดูแลคนขับรถ
แล้วก็ให้พิจารณาลงโทษตามสัญญาเข้าร่วมบริการของบริษัทสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์จำกัดด้วยนะคะ
รวมถึงกรมการขนส่งทางบกก็จะมีการจัดทีมผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย
ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมของรถโดยสารแล้วก็การดำเนินการของบริษัทสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์ด้วย
เพราะว่ารถนี้เป็นรถร่วมบริการร่วมกับบริษัทขนส่งจำกัด
ที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารในเส้นทางกรุงเทพสุวรรณภูมิก็คือที่ร้อยเอ็ดนะคะแปดคัน
เขาบอกว่าก็จะลงตรวจเข้มเลยเอาให้ปลอดภัยที่สุด
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือชีวิตของผู้โดยสารทุกคนคนต้องใช้รถทัวร์เยอะมาก
คือเอาพูดตรงก็คือคนเราคนบ้านคนไทยเรายังใช้รถโดยสารสาธารณะอยู่เยอะ
ไม่ได้มีรถส่วนตัวกันแทบจะทุกครัวเรือนขนาดนั้น
คนก็ต้องพึ่งเนี่ยค่ะรถบัสบ้างรถทัวร์บ้างอะไรแบบนี้

คือคนที่ทำหน้าที่รับผิดชอบชีวิตผู้โดยสารเหล่านี้คือคุณจะต้องปลอดภัยจริงตรวจสอบชัดเจนจริง
ไม่ใช่ปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่รู้สึกวันนี้ตรวจเจอยาบ้าใช่ไหม

ตอนนี้คือผู้เสียชีวิตทั้งหมดแปดศพ

จริงท่านนายกมีการออกมาบอกอยู่ว่าต้องตรวจสภาพรถ
แต่ในกรณีนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ารถยาง

มันเป็นกรณีที่คนขับเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุนั้น
ดังนั้นจริงเนี่ยเรื่องของคนขับรถทัวร์รถสาธารณะ

คือจริงปกติแล้วนโยบายต้องตรวจทั้งรถ

คนขับส่วนใหญ่จะมีไม่สองมือก็สามมือ
ซึ่งอันนี้เป็นนโยบายที่ขนส่งออกมานานมากแล้ว
ต้องตรวจทั้งหมดไม่ใช่แค่สภาพรถอย่างเดียว
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีความเคร่งครัดมากน้อยแค่ไหน
แต่จริงแล้วปีนี้สงการเชื่อว่าคนจะกลับบ้านกันนะ

รอดูมาตรการของรัฐบาลแม่

แต่คนที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
คนกลับบ้านกันเยอะอืมรถทัวร์จะต้องทำรอบให้เยอะขึ้นใช่ค่ะ
ต้องใช้เวลาเยอะขึ้น เขาก็ต้องมีรถเสริมรถอะไรไงแม่
แต่ก็คือถามว่าพอวิ่งลอกแล้วนอกจากตอนนี้รถทัวร์แล้วเดี๋ยว
ต้องมีรถส่วนบุคคลอีกรถกระบะรถอะไรอีกหลายอย่างอีกใช่
ดูมาตรการอีกทีแม่ได้ไปหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาบอกสิบแปดนี้ก็รู้แล้ว
สิบแปดนี้เดี๋ยวรอวันศุกร์นี้ ซึ่งเขาบอกว่าพยายามเท่าที่ดูแล้วเนี่ย
ทุกอย่างจะพยายามเหมือนเดิมที่มากที่สุด อยากให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิต
ใกล้เคียงปกติให้ได้มากที่สุด แต่ถ้าสมมติวันนี้ถ้าเขาประกาศกันออกมาอีกว่า
เฮ้ยมันมีเดลต้าเป็นเดลตาคอนจริงหรือเปล่ากำลังดูกันอยู่เพราะมันมีการกลายพันธุ์เป็นเดลตาคอนแล้ว
มันจะเป็นยังไงกันต่อคืออันนั้นร้องไห้จริง
แต่ว่าในกรณีนั้นคือผู้เสียชีวิตเขาเยอะมากคนก็เลยเริ่มกังวลแล้วว่า
เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังในเบรกหน้าเนอะ
ทีนี้มันมีอันหนึ่งค่ะมีคนไปพบชิ้นส่วนประหลาดถูกคลื่นเนี่ยค่ะ
ขึ้นมาที่หาดปากพนังชาวบ้านนี้ต้องลงพื้นที่กันไป ลูบไลค์ค่ะ

ชาวบ้านลงไป รูปไลค์แล้วขอดูตัวเลขหน่อยวันนี้สิบห้าแล้วไง

ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าที่ริมหาดท่าพญาหมู่ห้าอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีชาวบ้านพบชิ้นส่วนปริศนาเนี่ยค่ะมันถูกคลื่นซัดเข้ามาเกยที่ฝั่ง
ก็เลยช่วยกันเก็บมาไว้ที่สำนักงานธนาคารปูม้า
เพื่อที่จะรอการตรวจสอบนะคะ
โดยซากชิ้นส่วนดังกล่าวก็พบว่ามีความกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร

น้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมค่ะ
มันเป็นแผ่นโลหะแล้วลักษณะโค้งอะนะคะ
ด้านในมีบุด้วยวัสดุคล้ายรังพึ่ง
แล้วก็มีหมุดที่ช่วงรอยต่อของแผ่นโลหะมันมีตอกเอาไว้นะคะ

แล้วก็ยังมีการพบร่องรอยเหมือนรอยดำ
เหมือนถูกไฟไหม้อยู่สองจุดด้วยกัน
ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านในพื้นที่หลายรายล่ะค่ะ

แล้วก็มามุงดูซากชิ้นส่วนดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
บางรายก็ใช้นิ้วมือถูค่ะ
ถูไปตามพื้นผิวของวัสดุหาเลขเด็ดแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชค
สุดท้ายก็คือนายปราโมทเรืองดิต
กำนันตำบลท่าพญาก็เลยมีการเปิดเผย
บอกว่าชาวบ้านเนี่ยเดินหาของเก่าขายบริเวณชายหาด

จึงประสานผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เพื่อนบ้าน

แล้วก็อย่างที่บอกไปเก็บธนาคารปูใช่ไหมคะ
แล้วให้ผู้เชี่ยวชาญอันนี้ลงมาดูแล้ว

บอกว่ามั่นใจว่าเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบิน

แต่ทีนี้ก็คือว่าจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบินอะไร

หรือว่าเพลิงไหม้ก่อนที่
ชิ้นส่วนนี้มันจะตกลงไปกลางทะเลหรือเปล่า

แล้วก็พบร่องรอยไหม้ค่ะ

แล้วก็น่าจะเกิดเหตุการณ์มานานมาก

เพราะว่าที่ชิ้นส่วนนี้มันมีหอย

คือหกปีผ่านไปนะพี่นะ
คือชาวบ้านเคยพบชิ้นส่วนแบบนี้หกปีที่แล้ว

ก็ถูกคลื่นซัดขึ้นมาเหมือนกัน

แต่เบื้องต้นเขาคือถ้าเอาข้อมูลล่าสุดก็คาดการณ์ว่า

ต่างเออมันมีเจิมมาบ้าง

อย่างเงี้ยตลาดเงียบอยู่นะคุณแม่

ลอตเตอรี่หลัง ตอนนี้เหรอตอนนี้ลดเนี่ยแปดสิบ
คือคนยอมขาดทุนลอตเตอรี่ออกเมื่อไหร่

เงียบจริงเพราะปกติแล้วเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยก่อนออกออกหนึ่งวันเนี่ย
คนต้องมาลุมดูแล้วแล้วมันต้องเหลือน้อยแล้วอะ
มันเห็นเต็มแผง โอ้โหนี่เต็มแผง แม่ค้านั่งตบยุงแบบเนี้ย เพราะคนนิ่งมาก
ไม่หรอกน้ำมันมันแพง ทุกอย่างปัจจัยวันนี้คือมันไม่พร้อมที่จะไปเสี่ยงอะไรแล้วอะ มันด้วยอะไรหลายอย่าง
แล้ววันนี้ดูสิทองอะทองวันนี้ล่วงแรงนะ มันขึ้นไปสามหมื่นกว่าอุ้ยตายลืมขาย
ใช่ไหมล่ะวันนี้ล่วงเหลือสอง หรือกูไม่เอาง่ายคนแถวบ้านบอกว่า
งั้นเก็บตังค์ไว้ซื้อไข่ซื้อผักไปดู ไข่ขึ้นแล้วรู้ตัวยัง ไข่อะ ต้องใช้ในชีวิต
ซึ่งไข่เราคิดว่ามันไม่ขึ้นที่สำคัญดีเซลตรึงได้นายกถึงขนาดออกมาพูดเองว่าดีเซลอะ
ที่เขาตรึงราคากันมาตลอดตรึงได้แค่สิ้นเดือนนี้นะฮะเพราะสถานการณ์โลก
เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปข่าวของมันจะแพงแค่ไหนอันนี้มันก็สิ่งหนึ่งที่เรา
ไม่ต้องมาวิเคราะห์นิดนึงตกลงยุบไม่ยุบเนี่ยแม่
เออจริงจริงเรื่องสภาเรื่องสภาแต่แต่เบรกนี้ต้องบอกก่อนว่าคือเท่าที่ฟังมาเนี่ย
ตอนนี้มือเมื่อกี้แบบเห็นพี่เราเอามือกุมขมับแบบนี้แล้วเพราะว่าเรื่องข่าวข่าวหนักก็เยอะ
บอกหลังจากนี้ปุ๊บสิ่งที่คุณจะต้องติดตามกันจริงคือข่าวการเมือง

แล้วทุกคนอาจจะใกล้ชิดกันมากแน่นอนเขาประกาศเลือกตั้งผู้ว่ากันแล้ว

มีนาคมเราจะเห็นแต่ละคนเนี่ย เดินยื่นใบสมัครกันแล้วว่าใครจะยื่นใบสมัครวันไหน
เราได้เห็นหน้าเห็นตาอาจจะมีคนที่เราไม่รู้ว่าลงใหม่ลงลงใหม่ลงมา ใช่ใช่

หรือหลังจากนี้ปุ๊บถ้าเขาประกาศว่าโอเคล่ะเราได้เลือกตั้งใหญ่ต้นปีหน้า

ก็คือต้องมีการผ่านร่างรัฐมนุนอะไรนะการเลือกตั้งอีกสองฉบับใช่ไหมฮะ

บัตรสองใบเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนมันจะต้องมีย่อยปีกย่อยอีก
บ่อยอ้าวก็ไม่รู้อะตอนนี้ก็คือ

พฤษภาคมตัวตัดสินยังไม่ใช่ตอนนี้
พฤษภาคมตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล

ให้สอสอลงพื้นที่กันให้เต็มที่ก่อน

เขาจะอภิปรายรัฐมนตรีคนไหนบ้างไม่ไว้วางใจใครบ้าง

คนไหนที่เขาไว้วางใจไม่ไว้วางใจอืม

แม่แสบตา

เจรจาวีดีโอลิงค์ที่ผ่านมาเหมือนจะดีหยุดอีกแล้ว
ต้องหยุดพักการเจรจากลางคันอีกแล้วแล้วก็คือความคืบหน้าก็คือไม่คืบหน้า
ยังไม่ได้แบบไปไหนอะไรยังไงเลยการโจมตียังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
เอาเรื่องที่เขาไปคุยกันแล้วที่เขายังไม่ได้ข้อสรุปกันก่อนก็แล้วกันนะคะ
คือตัวแทนวันนี้ที่คุยกันเนี่ยมีรายงานออกมาจากที่ปรึกษาของ
ขอพักการเจรจาชั่วคราวก่อนแต่ไม่ได้แปลว่าจะยุตินะ
เดี๋ยวจะมีการเจรจาต่อคิดว่าน่าจะเป็นวันที่สิบห้าตามเวลาท้องถิ่น
คือของเขาก็จะช้ากว่าบ้านเราถูกไหมคะ
ซึ่งเขาบอกว่าจริงอยู่ที่มันยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน
ในเรื่องของการหยุดยิงและการถอนทหารแต่คิดว่า
ภายในหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้จะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้แน่

ส่วนที่ปรึกษาหัวหน้าคณะทำงานก็บอกว่า
การสู้รบระหว่างยูเครนและรัสเซียเนี่ย
คาดการณ์ว่าจะจบลงได้ต้นพฤษภาคม
แต่เป็นการคาดการณ์เฉยนะคะว่าน่าจะจบได้
ซึ่งเวลาที่แน่ชัดขึ้นอยู่กับรัสเซียนั่นแหละว่า

เขาพูดอย่างนี้เลยว่าถ้ารัสเซียทุ่มงบและทรัพยากรไปกับการรบเนี่ย
เมื่อไหร่ก็ตามที่หมดรัสเซียน่าจะรู้สึกอยากเจรจามากขึ้น
ถ้าเอาใช้กำลังทรัพย์กำลังทุกอย่างไป support เรื่องของการใช้สงคราม
มีข่าวกรองออกมาว่าทางรัสเซียเองมีการแบบ
เหมือนขอความช่วยเหลือจากทางประเทศจีน

ใช่จีนออกมาบอกว่าปฏิเสธไปแล้วก็
จริงจะมีการประชุมอีกส่วนหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกากับทางจีน

ก็ต้องไปดูว่าทางสองยักษ์ใหญ่เนี่ย

แล้วก็ที่คาดการณ์ตอนแรกเขาบอกว่าทางจีนเนี่ย
จะมาเป็นคนที่มาประสานหรือเปล่า
มาเป็นคนกลางในการเจรจาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าจีนจริงจุดยืนตั้งแต่แรกเลยนะ
ก็คือบอกแล้วว่ายังไงก็ยังยืนยันให้มันเป็น

ไม่อยากให้มีการใส่ไฟเติมเชื้อเพลิง

จริงวันนี้ที่สถานทูตรัสเซียค่ะ
ท่านทูตรัสเซียประจำประเทศไทย

แล้วก็เหมือนแถลงข่าวเรื่องสถานการณ์วันนี้มิ้นไปมาด้วยเมื่อเช้า
ก็ไปนั่งคุยแล้วคือท่านทูตก็น่ารักเพราะเขาก็มีการให้ตอบคำถามคำถามตอบคำถาม
คือสิ่งที่ทูตรัสเซียต้องการที่จะชี้แจงก็คือว่า
อันดับแรกที่มีข่าวว่ารัสเซียโจมตีอาคารอพาร์ตเมนต์ที่อยู่อา
ศัยโรงพยาบาลต่างของพลเรือนเนี่ย

รัสเซียโจมตีแค่สาธารณูปโภคทางทหารเท่านั้น

คุณไปดูว่ามันมาจากฝั่งไหนกันแน่

แต่ทางยูเครนบอกว่ามันมีการแบบว่า
โจมตีมาก่อนเขาถึงมีการยิงออกไป
คือรัสเซียเขายืนยันเลยว่าสงครามนี้จริงแล้วมันไม่ได้เริ่มวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะ
มันเริ่มมาแปดปีแล้วตั้งแต่ภูมิภาคดอนบาส
เขาถึงกับย้อนกลับไปให้ดูเลยว่าตอนนั้นน่ะ
คนที่อยู่ดอนบาสคนรัสเซียเอยอะไรเอ่ย
นั่นก็เกิดสงครามกลางเมืองในยูเครนทะเลาะกัน
ยิงกันไม่เห็นมีใครออกมาเรียกร้องให้กับ
ชาวยูเครนหรือชาวรัสเซียนะตอนนั้นล่ะ
แล้ววันนี้ที่คุณตั้งคำถามกับรัสเซียทุกวันนี้
เมื่อแปดปีก่อนคุณได้ตั้งคำถามกับคนกลุ่มคนเหล่านั้นบ้างหรือเปล่า
แสดงว่าสงครามนี้เริ่มตั้งแต่แปดปีที่แล้วแล้ว
ใช่แล้วจริงคือรัสเซียอันนี้ถ้าเอาตามที่ท่านทูตพูดนะ

อเมริกาเตรียมการมานานแล้วใช้คำนี้
คือหลักมันก็ไปทางฝั่งยุโรปฝั่งตะวันตก
มี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประเทศลงมติประณามรัสเซียที่บุกยูเครน

ท่านทูตบอกว่ารัสเซียเข้าใจเข้าใจเหตุผล
และยอมรับเคารพในการตัดสินใจของทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประเทศ
ว่ามันเกิดขึ้นภายใต้แรงกดดันจากฝั่งตะวันตกหรือก็คืออเมริกา

คือประเทศตอนนี้มันคือมหาอำนาจกับมหา

วันนี้หมีขาวก็ประกาศประกาศสงคราม
นกอินซีเข้ามาแน่นอนว่าเฮ้ยเขาอยู่ตรงข้ามหมีขาวแล้วอ่า
แต่คนนี้งูใหญ่จะอยู่กับใคร
ถ้างูใหญ่อยู่กับหมีขาวอะไรจะเกิดขึ้น

หน้าสถานทูตมีกลุ่มชาวยูเครนมาประท้วงเขาบอกว่า

คือไม่ว่ารัสเซียจะทะเลาะกับนาโต้ทะเลาะกับยูเอ็นทะเลาะกับอเมริกันแล้วก็ตาม
ข้อเท็จจริงวันนี้คือคุณลุกรานยูเครน
แล้วพลเรือนชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บล้มตาย

ณตอนนี้คนที่ยูเครนตายอยู่เพราะฉะนั้นหยุดยิงเดี๋ยวนี้

บอกว่ามันเกี่ยวกับราคาน้ำมันโลกเลยนะ
อย่างดีเซลของประเทศไทยของเราเนี่ยมันตรึงราคาได้อยู่แค่ถึงมีนาคม
ถ้าการเจรจานี้ไม่สำเร็จเนี่ยคือน้ำมันมันขึ้นมหาศาลแน่นอน
ใช่ซึ่งจริงวันนี้ทูตก็พูดเรื่องนี้นะคะว่าเขาเข้าใจนะมันมีเอฟเคเรื่องนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของการ์ดธรรมชาติว่ามันพุ่งสูงขึ้นเรื่อย
แต่ว่ามิ้นท์ถามเขาเลยว่าแล้วจะจบเมื่อไหร่
มิ้นถามเขาว่าเขาบอกว่ารัสเซียไม่ได้เริ่มสงครามแต่เข้าไปเพื่อจะจบสงครามในยูเครน
บอกว่าแล้วมันจะจบลงเมื่อไหร่เขาบอกก็เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
มันเลวร้ายลงแต่สนับสนุนให้เกิดการเจรจาแล้วก็ทำตามข้อเรียกร้องก็คือ
ยกเลิกเรื่องของไอ้ชาตินิยมที่ว่าจะแยกรัสเซียยูเครนแยกดอนบาสแยกอะไรอย่างเงี้ย
ออกแล้วก็ยกเลิกการส่งทหารส่งอาวุธต่างๆเข้ามาในพื้นที่โดยรอบยูเครน
เมื่อไหร่ที่ทำได้เราก็พร้อมที่จะหยุด

ใช่เขาบอกว่าอยากหยุดให้ได้เร็วที่สุด

ท่านทูตตอบว่านั่นก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ไม่ได้ปฏิเสธแต่เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้น
แต่ถ้าสมมุติคนเรามันก็ไม่มีการปฏิเสธ

เมื่อวานนี้มีการยิงไปในโซนที่มันใกล้กับทางโปแลนด์
เป็นศูนย์ฝึกทหารที่แบบเป็นต่างชาติเข้ามา

มันห่างจากโปแลนด์แค่ยี่สิบห้ากิโลค่ะ
คือถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุอะไรที่มันไปใกล้พรมแดนโปแลนด
มันมีการกระทบแม้กระทั่งการคุกคามเล็กน้อย

ก็คือฐานทัพที่ทางฝั่งตะวันตกฝั่งอเมริกา
เอาทหารลงมาเอาอาวุธอาวุธที่ว่าคือเป็นอาวุธหนักร้ายแรง
เกินความควบคุมของรัฐบาลยูเครน
วันนี้ทางรัสเซียก็เลยบอกแบบนี้ถูกไหม
คือก่อนหน้านี้เขามีการรับสมัครทหาร
ทหารต่างชาติที่แบบว่าจะลงไปแบบสู้รบ
แม้กระทั่งในประเทศไทยเองค่ะ
สถานทูตยูเครนเขาก็มีการออกประกาศเรื่องนี้นะ
บอกว่ารับสมัครพลเรือนหรือว่าทหาร

รัสเซียประจำประเทศไทยก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าคุณห้ามไปนะ เพราะถ้าคุณไปนี่ถ้าสมมติว่ามันมีการโจมตีหรือถูกจับ ใช่
มาพูดแบบนี้เหมือนกัน ใช่ค่ะนี่แหละก็ คาดหวังได้แค่ขอให้การเจรจาเกิดขึ้นได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อย่างที่บอก
คาดการณ์ว่าน่าจะเจรจาสันติภาพได้
แต่เขาบอกว่าแม้จะเจรจาสันติภาพได้
มันอาจจะมีการแบบเหมือนสู้รบกันไปมาแบบประปรายแบบนี้

แน่ อืม อืม กลับมาฝั่งไทยครับแม่

การเมืองไทยหน่อยพี่มดยังไงคะ

เราฟังตอนนั้นคือปกติเราคิดกันเอง

หลายวิกฤตมาได้อย่างอย่าง

เพราะค่อยรอดแต่อันนี้แหละจะรอดไม่รอดคือเมื่อวานเนี้ยเมื่อวันก่อน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อยู่ดีพูดมาว่าเฮ้ย หลังจากการประชุมเอเป็กเสร็จเนี่ย
ยุบสภา ก็คือประชุมเอเป็กจะประมาณเดือนพฤศจิกา พฤศจิกาธันวา
เพราะฉะนั้นเราจะได้เลือกตั้งกันก็ประมาณสักถ้าสมมุติตาม
เอายึดยึดตามของคุณประวิทย์เลือกตั้งใช่ไหมคะก็ลองไปฟังไหม

ยุบสภาเนี่ยผมพูดเอง ผมพูดว่า พอจบเอเปกแล้ว
รัฐบาลก็ว่างแล้วใช่ไหมถ้าจะยุบก็ยุบได้ตอนนั้น
นะไม่ใช่ว่าผมจะต้องไปถามเถิมใครมา
ไม่ใช่เป็นความคิดของผมเอง นะ มา
ใครใครอยากที่จะให้ยุบก็ยุบได้นะ ธนาธร
นี่ เอาง่ายง่ายเลยก็คือเนี่ย คนก็เลยเฮ้ย
สรุปแล้วจะต้องยุบสภากันปีหน้าเราได้เลือกตั้ง
ที่จริงไม่ต้องตื่นเต้นมันก็ครบสี่ปีพอดีเนาะ

ครบวาระพอดีลองนับดีสิ
กว่าจะเตรียมเลือกตั้งเสร็จก่อนมกรากุมภามีนะ

รัฐบาลก็ว่าง จะยุบก็ยุบในช่วงนั้น

นี่ไงนายกเขาก็มีการออกมาพูดค่ะเพราะว่ามันมีกระแสข่าวเรื่องที่จะมีการล้มนายก
ท่านออกมาบอกว่าก็ให้มันล้มไปผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ผมคิดว่าทุกคนมีวุฒิภาวะที่ดีเพียงพอ
ผมให้เกียรติทุกคนมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับใคร
ผมถามหน่อยวันนี้ผมทำงานมาเท่าไหร่

เทียบดูสิบปีหรือแปดปีที่ผ่านมา
ไม่เอาผลงานมาเทียบกับรัฐบาลตนเองดู
ให้ประชาชนไปแยกแยะดูเองท่านนายกบอกแบบนี้
ซึ่งจริงแล้วเราก็จะเห็นว่ามีการกินข้าวกันเนอะ

อาจจะรวมตัวกันได้ไม่เยอะมั้งอาจต้องแบ่งเป็นรอบหรือเปล่า แม่
เธอคิดว่าเขาไม่กินกันหรอเขาก็ต้องกินกันแหละ
แต่อันนี้คืออาจจะกินเพื่อให้สื่อมวลชนเห็น
เพราะมันมีกระแสแบบว่าล้าวกันเยอะเหลือเกิน
ที่จริงเมื่อวานนี้เขามีการนัดที่มูลนิธิป่ารอยต่อกันใช่ไหม
ใช่ นะฮะซึ่ง ผู้สื่อข่าวก็ถาม
ระหว่างนายกกับคุณธรรมเขาไม่มีอะไรแต่คุณอยากให้เขาทะเลาะกันอะ
นั่นคือนักข่าวอะอยากให้เขาทะเลาะกันเดี๋ยวนี้ไม่ให้ตนทะเลาะกับนายกแล้วเหรอ

ประกาศแยกตัวออกมาจากพลังประชารัฐเนี่ย

ฉันว่าก็ย้อนกลับไปตอนที่
อภิปรายไม่วางใจรัฐบาลอะ อืม

จำไม่ได้เหรอไปดูไปดูยิ่งกว่าละครอีก

ตนนั้นตอนนี้อยู่ในสภา

ตอนนี้ครับท่านประธานครับตอนนี้มีคนเอาเงินแจกกันครับ
ข้างบนแจกเงินกันคนละเจ็ดล้านครับ

ละคร ละคร

เขาก็ถามว่านายท่านรองเขาต้องเรียกว่าท่านรองประวิทธิ์
ท่านรองประวิทย์ก็เนี่ยไม่อยากให้ตนทะเลาะกับนายกแล้วเหรอ

มีท่านนายกกับเออท่านรองเดินกอดกันมาเนี่ย
เขาบอกว่าก็เป็นปกติอยู่แล้วที่ทำปกติกันอยู่แล้ว
ซึ่งตนก็ดูแลพักเล็กมาโดยตลอด
ยืนยันว่าพักเล็กเนี่ยคือคำว่าแตกแถวของเขาคือเนี่ย

หรือจะพลิกคั่ว

ก็คือมีสองทางเลือกอยู่ต่อกับ

เพราะว่าพักเล็กมีการไปคุยกับคุณธรรมนัฐก่อน

ลืมคุณธรรมนัฐก็มีสิบแปดพักเล็กอะไปบวกอีกสิเท่า
ถ้าบวกพักเล็กกับคุณธรรมนัฐเนี่ยเฮ้ยก็ที่

ก็นายกกับคนเอกประวิทย์คุยกันก็จบกว่าไง

นายกกับคนเอกประวิทย์คุยกันน่าจะจบกว่าไหม
ตรงนี้ก็รับร้อนซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหมือนกันไหมคะ
เขาถามถึงเรื่องพักเล็กคือเรื่องจากการมีเอ่อ

อยู่อาจจะดูแลในฐานะที่อยู่กับลุงป้อมด้วย

พี่เป็นคนแค่อ่านพี่เป็นคนฟังข่าว

เรื่องการเมืองคนบอกว่าชอบฟังพี่พูดมาก
ฉันเป็นคนแค่คนคนเสพข่าว

เผื่อได้คุยกันแลกเปลี่ยนทัศนคติทางการเมือง

ห้ามคุยเรื่องการเมือง เขาตีกันค่ะอืม ใช่ไหม ดีค่ะ
วันนี้รายงานผู้ติดเชื้อสั้นนิดหน่อยนะคะ
ก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่๑๙๗๔๒ราย
แต่เสียชีวิตเพิ่มเติมอันนี้เจ็ดสิบรายนะคะยังสูงอยู่แล้วก็ที่พี่พูดเรื่องเดลตาคอนไป
เพราะว่าก่อนหน้านี้เลยทีแรกเนี่ยเราพบแค่เหมือนในห้องทดลอง
ปรากฏว่าเดลดาคอนมีอยู่จริงตอนนี้พบแล้วประมาณสี่ประเทศนะคะ
ก็ฝรั่งเศสเดนมาร์กเนเทอร์แลนด์แล้วก็ในสหรัฐอเมริกาพบสองราย
นั่นแหละค่ะ ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงอย่างที่บอก
ประชุมใช่ไหมคะสิบแปดเราประชุม
แต่เท่าที่ฟังเหมือนจะมีการผ่อนคลายมาตรการเพิ่มเติม

เพราะว่าตอนนี้ขนาดพวกร้านอาหารที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าศูนย์ประชุม
สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้จนถึงห้าทุ่ม

พูดถึงเรื่องโควิดขอส่งกำลังใจไปให้พี่หนูแหม่มนะจ๊ะ

หนูแหม่มติดโควิดยกบ้านเลย
คือเริ่มมาจากนี้พี่หนุ่มส่งมาบอกเริ่มจากแม่บ้าน

แล้วก็ไปถึงลูกน้อยของพี่หนุ่มแหม่มติด
แล้วก็เลยแบบตอนแรกไปรักษาโรงพยาบาลตอนนี้ก็เลย

มีน้องเล็กน้องจิ๋วนี่แหละ

วันนี้ก็มีเพิ่มเนอะคนในวงการก็เพิ่มอีกสองสามคน

ไปพักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมา
ไม่มีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าพรุ่งนี้พี่พี่หนุ่มเขาจะไปแฉ

ตอนแรกคุณผู้ชมนึกว่าไปวันนี้ไปพรุ่งนี้นะคะ

สถานการณ์โควิดครับในประเทศไทย
ยังต้องยอมรับติดตามกันอยู่เรื่อย

หลังจากที่ได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อย่าได้รับการเข้าตรวจ
คุณแม่ได้แจ้งทุกท่านที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วนะ

เขื่อนเขื่อนติดโควิดไปแล้ว
แต่ที่เด็ดคือน่าสงสารมาก

เดย์ไทเทเนียมก็พบเชื้อโควิดเหมือนกัน
คุณเอพระสินติดไปแล้ว

รื่องจริงวะเม ไม่รู้เพราะหมอเขาบอกแล้วว่าขึ้นอยู่กับระยะเวลา แต่ในที่สุดทุกคนได้หมดทุกคน

คือ อะอาจจะไม่ แล้วแต่สิทธิ์นั้นจะมาเมื่อไหร่เหรอ
อาจจะไม่แบบการันตีว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนต้องติดแน่นอน
แต่โอกาสมันมีเพราะว่ามันติดง่ายขึ้นเร็วขึ้นอะไรแบบนี้

ทีเคมันขึ้นแค่ขีดเดียวไง นางขีด

ข่าวเพิ่งออกไปเมื่อสามวันที่แล้วเองนะ
ตัวสดใส ถ้าโชว์ เอ ที เค
เดี๋ยวตัวแสบเจอกันด้วย หมุนละอะ
ผอมลงเปล่าวะ ก็หุ่นดังอย่างนี้เลยไหม
อืมน้องมารีสูงไง อืมเนาะก็เดี๋ยว

จะบอกว่ายังไงทยอยประกาศเหรอมันก็มันก็มีคนเป็นแล้วก็

ไม่รู้ว่ามันติดง่ายอะอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือ
อันนี้ถามตรงจากใจนะสมมุติถ้าแม่ติดอะไม่ต้องบอกไหม
ต้องประกาศสิไม่ประกาศให้ทัวร์ลงเหรอ แม่ติดแม่
คือฉันต้องประกาศถ้าไม่ประกาศแต่ทัวร์ลงจะให้ทัวร์มาด่าทำไม
ก็ประกาศแต่ทุกวันนี้คือ
เมื่อก่อนกลัวเธอเมื่อก่อนกลัวการประกาศ
เพราะว่ากลัวไทม์ไลน์กลัวทัวร์ลงกลัวอะไร
แต่ทุกวันนี้ ดาราติดกันเต๊ะไปหมดเลยถูกต้องไหมล่ะ
พี่ไม่ประกาศไม่ได้เพราะว่าพี่อยู่หน้าจอทุกวัน

ถ้าพี่หายไปเนี่ยคนก็มีข้อ สงสัยแล้วไปไหน นะ ทำอะไร อะไรเงี้ย ข่าวแล้วแปด เก้าปี ฉันเคยมีแหวนไม่อยู่ แต่ถามว่าก็ ก็เหมือนก็บอกนะเหมือนการบอกกล่าวแต่บางคนแบบเลือกที่จะไม่บอกแล้วเผื่อมันไม่สาม อืม
ต่อไปที่อาจจะเคยเจอ ไม่ได้ แต่อย่างพี่ไม่ได้ไงอ่าก็ถูกอันเนี้ย แต่อย่างพี่ไม่ได้เพราะว่าแบบมันหายไปแล้วแบบคนร่วมงานอยู่รอบตัวเราเยอะ พี่ไม่เคยหยุดงาน
กลับมาเจอกันครับช่วง๕โมง๔๕นาทีก่อนขอรบทรงชาติวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ
เพิ่มเวลา